ผลของการสอบสวนการเสียชีวิตโดยคณะกรรมการของกองบัญชาการกองทัพไทย
ซึ่งยืนยันว่าการเสียชีวิตของน้องเมย์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการซ่อม
หรือการทำรงวินัย

ได้โพสต์เรื่องราวนี้ออกมาเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ระบุถึงผลการสอบสวนการเสียชีวิต
ของนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์ตันการหรือว่าน้องเมย์
จากคณะกรรมการที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดแต่งตั้งขึ้นมา
สรุปว่าสาเหตุการเสียชีวิตมาจากปัญหาสุขภาพ

ส่งผลให้หัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ไม่ใช่การถูกทำรงวินัยหรือการถูกซ่อมแต่อย่างใด
เนื่องจากกรรมการได้สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องรวม สี่สิบเอ็ด คน
ประกอบกับมีประวัติการรักษาทางการแพทย์ของน้องเมย์
และประวัติการเข้าใช้ห้องพยาบาลมาตลอดของน้องเมย์ที่เข้าเรียน
จึงเป็นการยืนยันว่าน้องเมย์ไม่ค่อยแข็งแรงป่วยบ่อย
และพบด้วยว่าก่อนหน้านี้มีการหกล้มที่บันได
มีภาพกล้องวงจรปิดในโรงเรียนยืนยันด้วย
ซึ่งเป็นช่วงที่ก่อนที่น้องเมย์จะเดินไปเรียนวิชาภาระศึกษา
ไม่ได้เกิดจากการถูกซ่อมแต่อย่างใด
อันนี้จะไปอิงกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับการตรวจว่ามีรอยฟกช้ำตามร่างกาย
นี่เขายืนยันออกมาบอกว่าเกิดจากการหกล้มที่บริเวณบันไดนะคะ
ว่าน้องเมย์ถูกซ่อมจนเสียชีวิต
แต่คณะกรรมการจะนำหลักฐานทางการแพทย์การตรวจรักษา
และภาพจากกล้องวงจรปิดรวมทั้งการให้ปากคำมายืนยันค่ะ
ส่วนที่ผลสอบของกองทัพไทย
อาจจะสวนทางกับผลสอบของนิติวิทยาศาสตร์ที่ออกมาก่อนหน้านี้
ที่บอกว่าบอบช้ำซี่โครงร้าวไม่ได้เกิดจากการปั๊มหัวใจ
คณะกรรมการมีหลักฐานในเรื่องของการตรวจรักษา
ซึ่งแพทย์จะเป็นผู้ชี้แจงในการแถลงเองว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร
เพราะเรื่องของพยาธิสภาพของร่างกายบางครั้งยากที่คนทั่วไปจะเข้าใจ